ของพี่ดุไหม มีดุส่งเข้าประกวดไหม ดุ มีเหมือนกันค่ะแต่คราวนี้เป็นวัยรุ่นนะคะ อ่า
เป็นวัยรุ่นสองกลุ่มขับกระบะปาดกันไปก็ปาดกันมาแต่ดูเหมือนว่าขับรถมันก็ได้แค่ปาดค่ะพี่เบิร์ต
มันไม่ถึงเนื้อถึงตัวสู้จอดลงมาต่อยกันเลยดีกว่า
มันดีดูนะคะ มีปืนด้วยเหรอ มีปืนด้วย มีปืนด้วยเหรอพี่ หน้ากองพันครับหน้ากอง
เป็นไงคะ อาวุธครบมือด้วยนะ โอ้โห
ไม้หรือเสาทงเลยยาวขนาดนั้น โอ้โห ไม้ท่อนเหล็กเลยแหละ แล้วตีกันหน้าค่ายทหาร
ไม่รู้ว่าอยากจะบอกไกลๆหรือเปล่าว่าผมแข็งแรงนะครับอยากเป็นทหาร เนี่ยเห็นไหม โอ้โห
ตีกันหน้ากองพันแบบนี้เลย ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะ
คลิปนี้เนี่ยเจ๊ม้อยวีพลัสเป็นคนลงเอาไว้บอกนี่มีกระบะสองคันเลย
เป็นสีบรอนเงินกับสีขาวนะคะขับมาแล้วแล้วก็มีการปาดกันไปปาดกันมา
ก่อนที่จะเนี่ยจอดข้างทางแล้วลงมาเลยคนข้างหลังกระบะลงมาตะลุมบอล
กันแบบไม่สนใจใครตรงนี้นี่คือที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยจุดเกิดเหตุมันคือตรงข้ามค่ายทหาร
ห่างจากสี่แยกเอราวันประมาณห้าร้อยเมตรอยู่ในพื้นที่ตำบลทะเลชุบศรกระบะสองคันเนี่ยขับตามกันมาจากนั้นทั้งคู่สองกลุ่มเนี่ยลงมาจากรถ ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการท้าทาย ครับ อืม คือลงมาใส่
หมัดปั๊บแบบนั้นเลยค่ะแล้วก็อย่างที่เราได้ยินในคลิปอะ
มีปืนด้วยมีปืน แล้วก็อย่างที่เราเห็นมีท่อนเหล็กยาวเย้ยเลยค่ะ ฮะ
ตะลุมบอลกันอยู่สักพักหนึ่งทหารที่เข้าเวรอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ
เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยวิ่งข้ามถนนมาห้าม เหมือนทะเลาะกัน ทะเลาะกันอีกฝ่ายหนึ่งก็มีปืนแล้ว
ก็มีเหล็กเหมือนเหล็กตัวซีอะค่ะแล้วก็รุมทำ
หารนะคะจากกรมทหารฝั่ง
ตรงข้ามวิ่งออกมาประมาณห้าหกคน
วิ่งมาเขาก็ขึ้นรถขึ้นรถเอ่อ ต่างคนต่าง
เขาบอกว่าตรงจุดเกิดเหตุมีรอยเลือดด้วยนะคะ
ก็คิดว่าคงจะตีกันจนได้รับบาดเจ็บแหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนจนสุดท้ายแล้วพอเหตุตะลุมบอลยุติลงเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุที่กระบะคันหลังเนี่ยเขาขับมาจอด
แล้วมีการช่วยกันงมหาอ่านี่นี่เมื่อกี้มีรอยเลือด
มีการมาเหมือนก้มเงยหาอะไรสักอย่าง
เห็นบอกว่าหาสร้อยคอทองคำค่ะ
พอเจอปุ๊บทุกคนก็กระโดดขึ้นรถนี่นี่เห็นไหมคะ
กระโดดขึ้นรถแล้วแล้วทุกคนก็ขับรถจากไป ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยพอยังไม่มีคนมาแจ้งความก็ไม่รู้จะไปตามจับใคร